กลับเห็นบอกกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว

นี่ ป่ะแล้วพอพี่แท็กลง่ ภาพครบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ใช
คือที่จริงอะไม่ที่จริงลิ้นกับฟันมันก็มีบ้างครอบครัวเนาะ
แต่ว่าแบบเอาจริงเราตั้งแต่คบกันมาเนี่ย

แต่ก็มีบ้างที่แบบแยกกันอยู่อะไรอย่างนี้ ก็
คือตัวด้วยตัวห้องก็ยังไม่เสร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พี่แท็กก็ต้องทยอยขนของด้วย
ก็เลยจะไปไปมาๆช่วงแรกจน

ก็เลยทำ ร้านสักไปด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะเป็น ร้านสัก
ก็เลยคุยคุยกันไว้ว่าเอองั้นไม่ต้องไปไหนละ
เรียกว่าตอนนี้คืออยู่ในครอบครัวเดียวกัน ใช่

พี่ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้บอกเลย

มีคุยกับพี่แท็กไหมว่าเอ้ยคนมันเข้าใจผิดไปใหญ่โตแล้ว
ว่าแบบเฮ้ยเพิ่งคลอดอ้วนก็อ้วนแล้วบางคน
จะต้องแบบ โอ้โหต้องสวยเบอร์ไหนอะไร เงี้ยอ่า แล้วตัวพี่แท็กเองล่ะครับให้กำลังใจไงบ้างเพราะกับเรื่องอย่างเงี้ยพี่แท็กก็จะเป็นคนแบบออกมาปกป้องหรือต่อสู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่พอ

ด้วยความที่เบลก็บอกว่าเออ ตอนนั้นให้นมลูกด้วย

มันก็ยังแบบแล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้
กับหน้ากับอะไรก็ตามคือคือเบลเป็นคนซีเรียสมากว่าแบบ

สารเคมีเออ อย่างตอนที่ตอนนั้นที่ ใช่
มีภาวะแบบต้องเป็นคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยมันมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยบ้าง

มันทั้งต้องตื่นทุกสามชั่วโมงเงี้ย

แล้วตัวเขาเองเขาก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่นี้มันก็ดีแล้วอะไร
อยู่แบบโฟกัสที่ลูกก็ happy แล้วอย่างเงี้ยค่ะ

ครัวล่าสุดอะครับ อย่างเงี้ยเรายอมใจ

เหรอโอ เคโอเค ได้ได้ได้แต่งแต่งตัวสวยก็ได้ แจ้งล่วงหน้า เออ นี่ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็คือแบบไปด้วย การใช้ชีวิตเป็นปกตินะฮะ ไปไปเป็นครอบครัวไปไปค่ะถ้าถ้าเดิน
ตามเจเจเนี่ยจะเจอกันบ่อยมากว่าช่วง ทำร้านนี่คือจะต้องไปนั่งแหกแบบแบกของอะไรอย่างงี้กันทุก วัน อ่า อ่า แล้วตัวพี่เบลครับมีส่วนช่วยกับธุรกิจพี่แท็กไงบ้างเพราะเห็นว่าอันนั้นก็เป็นที่ของเราอยู่แล้วอืม ใช่คืออันนั้นนะคะ
เอางี้ในฐานะที่เขาเขาเห็นพื้นที่ตรงนั้นอะมันทำอะไรได้เยอะ
พี่ทาเขาก็เลยมองกันไกลว่าเฮ้ยอีกหน่อยอะพี่อยากจะทำร้านสักอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาจะเป็นสตูดิโอขายเสื้อมือสองขายรองเท้ามือสองอะไรของเขาเยอะอย่างเงี้ย

ใช่ใช่ก็เลยก็เลยบอกว่าเออไหนๆมันก็ว่างอยู่เป็นปีแล้วก็เลยเช่าเราซะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเป็นพนักงานบัญชีให้กับเขาไหมครับหรือว่า เรา

ที่จริงมันมันมันดีมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าแค่คนข้างนอกไม่เคยรู้มาก่อนแค่นั้นเอง
เพราะว่าอยากจะให้โฟกัสเรื่องเรื่องงานเป็นหลักเนาะ
แล้วตอนนี้ก็ก็เขาก็จะโฟกัสเรื่องลูก
แต่ตอนนี้ลูกเริ่มเริ่มเริ่มโตแล้วเขาจะ

ช่วงนี้ก็จะไปกินไปหลับไปนอนอยู่ที่ร้านสัก

ตอนนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างภายในครอบครัว

อย่างนี้วันนี้เบลทำงานพ่อก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน

ก็ดูสตูดิโอไปด้วยแล้วก็เลี้ยงไปด้วย

จะจะเห็นแท็คภรัณยูไปเดินซื้อนมอยู่ตาม
Shelf ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ต้องตกใจนะคะ

ใช่แต่ถ้ามีอะไรไม่เคลียร์ถามพี่แท็กได้
แต่สุดท้ายเบลก็ว่าก็ก็ก็เท่าเดิมอะค่ะ เคลียร์อยู่ดี

บังคับว่าใครจะต้องเป็นทางชาวหน้าจริงๆใช่ไหมครับ

ไม่เพราะว่าเบลแค่รู้สึกว่าทุกวันเนี่ย

วันนี้มีประชุมตั้งแต่เก้าโมงยันค่ำเลยนะ เออ

เอ้ยวันนี้เขาต้องอยู่บ้านดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความหวานนี้เราเติมให้กันยังไงบ้างครับพี่

แล้วอย่างอย่างวันนั้นที่เปิดร้าน

ทำไมเนี่ยดอกไม้ช่อโตจังเลยอะ
พี่ไทยก็บอกอืมไม่ต้องอยากได้หรอกเดี๋ยวซื้อกระเป๋าให้แล้วกัน

แต่ว่าเขาก็มีมุมที่แบบว่า take care เราเรื่องจิตใจเรื่องอะไรก็เป็นปกติ
ใช่ก็เป็นปกติก็ก็ดีอะ
ก็เป็นตั้งแต่มีลูกก็คือ soft ลงเยอะ
แต่ก่อนเหมือนเหมือนจะเป็นผู้ชายอะเนาะโฟกัสแต่ตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้พอแบบพอมีลูกอะไรเงี้ยก็จะแบบเริ่มเริ่มโฟกัสที่ลูกเริ่มอะไรเงี้ยค่ะ
แนนความเป็นสามีนี่ร้อยคะแนนนี่ให้กี่คะแนนดี
อืมอะร้อยห้าสิบแล้วกัน
ได้อยู่ ก็ ถามว่าทุกวันนี้ก็ช่วยช่วยได้เกือบทุกอย่างยกเว้นล้างก้นลูก หรอแต่ว่า perfect เลย

เขาเขา เป็นคน เขาเป็นคนถือมากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขา ถ้าบอกลูกอึปุ๊บเนี่ยพี่แท็กวิ่งหนีแล้วนะ เขา กลัวเหรอครับหรือว่าอืม

ทำไมอะป๊าป๊ากลับมาดูลูกอื้อก่อนอะไรเงี้ยบอกไม่เอาไม่เอารับไม่ได้รับไม่ได้อะไรเงี้ย
ถ้าฉี่ พอได้ไหมพี่เบล ใช่ได้ได้
ใช่ใช่แต่ก็มีแบบคุณพ่อก็ช่วยลูกอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี

อืม พักก่อนค่ะพักก่อน
กลัวเราตัวเราเองเรากลัวเรื่องรูปร่างความสวย เลยด้วยไหมหรือ คือด้วยความที่ช่วงให้นมอะค่ะ
เบลค่อนข้าง pressure เพราะว่าเป็นคนนมน้อย อืม
นมน้อยเราก็ต้องตื่นมาปั๊มนมทุกสามชั่วโมงอะไรเงี้ย
มันค่อนข้างเครียดว่าแบบ เออทำไมถึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ

ก็เดี๋ยวว่ากันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณพ่อด้วย